เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งสติแป๊บ เอ้ยจะร้องไห้ อุ้ย อ๋อเป็น
เจ้าที่เจ้า ทางช่วยด้วยนะ อยากได้อะไรบอกมา เราอยากได้อะไร อยากได้อะไร เออ

เขาต้องการอะไรเขาอยากได้อะไรไหมอะไร

คืออยากเราอยากเห็นน่ะว่าดวงไฟนี้มันคืออะไรจริงๆ

มัน การคุยของเราตรงเนี้ยไม่รู้ว่ามันจะไปสื่อถึงเขาหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย เราก็คล้ายคุยว่า

ก็ขอให้มาปรากฏกายให้เห็นหน่อย เอ่ออยาก

พี่แกก็เปิดลิงก์ข่าวดูพอดี

มันจะ มันจะเป็นดวงไฟ
มันไม่ได้แวบแวบแวบนะมันเป็นคล้ายๆเหมือนลอยโยกไปโยกมาเนี่ย
มันก็เลยตัดไปมันได้แค่ยี่สิบห้าวิ
ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ตั้งแต่เกิดมา ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นอย่างนี้สักที
ไม่เคยเห็นไม่ก็เลยไม่อยากจะเชื่อว่ามันมันคืออะไรแน่
เราไม่รู้แน่ว่ามันคืออะไร มันพิสูจน์ไม่ได้
เจอกับตัวเองเมื่อคืนรู้สึก เฮ้ย มันใช่เหรอวะ มันมันใช่เหรออะไรประมาณเนี้ย
ก็เลยเรียกพี่ก็เรียกแฟนแฟนเข้าห้องน้ำอยู่พอดี
ก็เลยไม่กล้าออกมาดู เรียกแม่แม่ก็ไม่กล้าออกมาดู
พอดีเรียกพี่นี่แหละ พอหลังจากดวงไฟเสร็จพี่ชายผมก็บอกว่า
เฮ้ย มันเหมือนหมามันหอนตามดวงไฟนั้นไปเลยนะ
หอนเลยนะพระพิทูลเนาะ มันจะหอนตามดวงไฟนั้นไปเลย
แต่ก็ไม่รู้มันเป็นอะไรนะ แต่ของพวกนี้มันผมก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก
แต่มัน แต่มันก็ต้องอยู่ที่วิจารณญาณแต่ละคนเนาะ ว่าจะเชื่อสิ่งนี้หรือไม่เนาะ
แต่เมื่อคืนเนี่ย ตอนแรกเหมือน ไปนั่งท้าทายเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ
แต่เราก็ไม่ไม่ได้ลบหลู่อะไรเขานะ แล้วก็พูดว่าถ้าอยาก ได้มารับส่วนบุญ
หรืออยากให้พวกเราเนี่ยทำอะไรไปให้ ก็ขอให้มาปรากฏตัวให้เห็น
หรือปรากฏกายเห็นว่าใช่ไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย
นี่แหละมันน่าแปลก เพราะนั้นเห็นเลย

ที่สุดท้ายที่สุดท้าย

ที่สุดท้าย
ที่สุดท้าย

ที่สุดท้าย
ที่สุดท้าย
ที่สุดท้าย
ที่สุดท้าย
ที่สุดท้าย
ที่สุดท้าย
ที่สุดท้าย

ษา ทุกคนที่มา

ให้เห็น เอ่อโอ้ยขนลุก อืม

เอ้ยจะร้องไห้

บอกมา เออ โอ้ย แมน
ลุงเทียน ลุง ลุงเทียน ใกล้ๆแล้ว ลุง เทียน อืมอืมอืม เดี๋ยว ตั้งส
ติก่อน ตั้งสติก่อน ก่อนหั่นน่ะ ตั้งใจตั้ง ตั้งจิต ตั้งสติ ดีๆ ลุงเทียน จะที่จะ ทาง นะ อะ ลุงเทียนใจเย็นๆ ตั้งสติ ตั้งสติ ตั้งสติ อะ มีอะไรก็ บอกนะ

นะเออ ลูกก็ไม่เคย ฮะ

อะมีเลขก็บอกนะจะได้แก้ไข ถูกนะถาม
อ้า วจะให้ โชคให้ ลาภให้ อะไรก็ถามที่พี่เขียน จะให้รื้อ ไหม

แต่อย่าไปทำสิ่งที่ไม่ดีบอกด้วย
ลูกช้างก็ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกที่ แต่ก็ไม่ได้รื้อ
ขอให้ไปบอกให้ข่าวด้วยเถอะหรือจะให้โชคให้ลาบอันนี้ก็จะได้บอกกล่าวคนที่มาด้วยจะได้มาช่วยกันสร้างบุญตรงนี้กันแล้วกันเนอะ
ไม่เคย
อ้าวสาธุ